รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
เรายังอยู่กับน้องฟาดินที่ขอมาสู้สุดใจเพื่อปลดหนี้ให้แม่
แต่หนทางที่ผ่านมานั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด
ความฝันเกือบพังทลายในเพลงที่สี่เล่นเอาใจหายกันเลยล่ะครับ เป็นตาฮักปาน
น้องฟาดินร้อง

และในวันนี้คือวันชี้ชะตาว่าน้องฝ้าดินจะปลดหนี้ให้ครอบครัว
และเริ่มต้นชีวิตใหม่ตามที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จหรือไม่
แล้วได้ไหม ตอนนี้เจ็ดสิบสามสิบแล้วค่ะ ฮักกันมา
น้องฟาดินร้อง
เรามาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้น้องฝ้าดินกันครับ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
เป็นการต่อสู้นะครับกับนักสู้ที่เขาเรียกว่าอยู่ในวัยกระต่อนะครับ
ร้องได้ให้ล้าน นัก สู้ รุ่นจิ๋ว นักสู้ รุ่นจิ๋ว
กติกาเหมือนเดิมครับเหมือนผู้ใหญ่เลย
ร้องครบสิบเพลงไม่ผิดเลย
รับไปเลยนะครับ หนึ่งล้าน บาท หนึ่งล้าน บาท
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับน้องฟาดินนะคะ

โหใจหายใจคว่ำ เป็นตาฮักปานนี้ให้
เคอรี่มาส่งได้ยาบอต้องซื้อใส่นอ อีหออีหยัง ครบไหม
น้องฟาดินร้อง

โอเค

แต่สุดท้ายก็รอดมาได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รอดมาได้เพราะความตั้งใจค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้เรื่องสุขภาพ

บางครั้งโดนล็อกกุญแจเข้าไม่ได้ก็เคยมาแล้ว
ย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตของน้องกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

หนูชื่อชนแดนนามสกุลคอละมัย
ชื่อเล่นชื่อฟาดิน อายุ สิบเอ็ด ปี
เรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนธรรมวาที จังหวัดชลบุรีค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีพ่อมีแม่มีพี่ชายแล้วก็มีหนูค่ะ

ตาก็ล้มป่วย
ต้องไปทำบายพาสหัวใจค่ะ

แต่บางวันเราหาไม่ได้ตามนั้นนะคะ
อย่างเช่นเวลาฟาดินไปเปิดหมวก

พอมาโควิดมันออกไปร้องเพลงไม่ได้ค่ะพ่อก็เลยต้องเอาลำโพงไปจำนำค่ะ
พอหนูไม่ได้ไปเปิดหมวกค่ะสถานการณ์ที่บ้านมันก็แย่ลงเรื่อยค่ะ
พ่อก็มาเกิดอุบัติเหตุค่ะรถชนค่ะ
เจ้าหนี้แบบมาทวงทุกวันเลยค่ะ
จนขนาดที่ว่าอยู่อยู่บ้านไม่ได้เลยค่ะ

หนีไปนั่งเก้าอี้ตรงริมชายทะเลค่ะ
เขาทวงหนักแบบหนักมากเข้าว่าไม่ได้ง่วงก็ง่วง

ที่สุดนะแม่ หนูจะหาเงินไปปลดหนี้ให้แม่นะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ มากับคุณแม่นะครับสองท่านเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าท่านอื่นติดธุระมากันไม่ได้นะครับขอต้อนรับคุณแม่หนิงด้วยนะครับ
สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะฟาดิน โอ้โหเฉียดชิวนะ ค่ะ
ครั้งที่แล้วนะ ได้บทเรียนแล้วนะลูกนะ พอเพลงเริ่มต้นปุ๊บ ครั้งที่แล้วนะ
ต้องไปเลยนะให้ถูกหมดทุกคำนะหยุดเอ๊ะอะเสียสมาธิไม่ได้เลยนะคะ
ฟาดินเวลาเราอยู่โรงเรียนมันจะมีวิชาที่เราชอบกับวิชาที่เราแบบว่าโอเคประมาณนึง
ชอบเรียนวิชาอะไรมากสุด ชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
อืม นั่นสิ ทำไมถึงชอบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะก็มันได้ทดลองอะไรหลายอย่างค่ะ
แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับสิ่งที่แบบเราไม่รู้ด้วย อืม ถ้าอย่างเงี้ยเราชอบเรียนวิทย์เนี่ยแล้วโตขึ้น
เราอยากเป็นอะไรลูก อยากเป็นหมอหมออะไรครับหมอมีหลายอย่าง อยากเป็นหมอค่ะ
อยากเป็นเอ่อเป็นหมอรักษาคนค่ะ หมอรักษาคนไข้ทั่วไป แต่ว่าผลการเรียน
การเป็นหมอนี่ต้องอย่างนี้เลยนะผลการเรียนลูกเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนะคุณแม่ตุเล็งตุเล็งพากันขับรถหนีนี่ตีหนึ่งตีสอง
ไม่ได้นอนเลยไปร้องเพลงเปิดหมวกอีกอะไรอีกทำหลายอย่างมาก
ผลการเรียนได้อย่างนี้คือดีมากนะคะ
ตอนที่ยังไม่ยังไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สินมากเท่าไหร่อะ
จะไม่เคยได้อันนี้ถือว่าน้อยแล้วค่ะ
เพราะปกติถ้าไม่สี่เลยก็ สามจุดแปด สามจุดเก้า โอ้ ลูก
ถ้าวันนี้ทำสำเร็จในรายการของเราปลดล็อกเรื่องหนี้สินของคุณแม่
ได้บรรลุตามอย่างใจหมายไว้ก็จะมีเวลาทำอะไรมากขึ้น
ต้องถามคุณแม่หนิงเรื่องนี้เวลาไปโรงเรียนเนี่ย
เขาจะกลับมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนให้คุณแม่ฟังบ้างไหม
ก็มีบ้างเป็นบางวัน คุยกันเรื่องอะไรคะเวลาเขากลับจากโรงเรียน
ก็คุยทั่วไปแต่ถ้าวันไหนหน้างอกลับมาแสดงว่า มีเรื่องแน่
อะไรที่โรงเรียนเขาบอกว่ามันจะมีกลุ่มเพื่อนผู้ชายอะ
ชอบมาล้อ ชอบเรียกอีตุ๊ดอีตุ๊ดอะไรแบบนี้
ใช่ไหม บางทีก็ ล้อเลียนทำท่าโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
เขาก็จะหน้างอกลับมา ใช่ ไม่ค่อยโอเค
มันกระทบจิตใจเราขนาดไหนในความที่เราถูกโดนล้อ
มันก็กระทบจิตใจมากค่ะแบบว่าเพื่อนเราแบบเนี่ย
เกิดมาเป็นผู้ชายแต่ดันไปเป็นกะเทย
ทำไมไม่เกิดเป็นแบบผู้ชายแท้ไปเลยถ้าหญิงก็หญิงแท้ไปเลย
เวลาเขาพูดอย่างนี้แล้วตอบโต้กลับไปว่ายังไง ส่วนใหญ่ก็จะตอบโต้แบบที่แม่สอนค่ะ
ถึงจะเป็นตุ๊ดก็หาเงินให้พ่อแม่ใช้ได้ค่ะ
คุณแม่ค่ะแล้วเวลาลูกเรามาปรับทุกข์คุณแม่สอนยังไงลูกคะ
แบบว่าให้ลูกมีแบบสุขภาพจิตที่เข้มแข็งแล้วกลับไปแบบว่ายืนอยู่ในโรงเรียนได้อย่างไม่เครียดคุณแม่
ก็คือแม่จะบอกเขาเสมอว่าคือไม่ว่าเพื่อนหรือคนรอบข้างหรือใครก็แล้วแต่จะพูดยังไง
ดินต้องเชื่อมั่นตัวเองใครจะว่าไงก็ช่างแต่ยังไงสำหรับแม่ดินเป็นลูกเป็นความภูมิใจของแม่เสมอ

ก็เป็นรายได้ขอให้เป็นคนดีนะครับเป็นคนดีของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะ
มาถึงเรื่องที่มีทุกวันนี้ที่ทำให้อยู่บนเวทีเรื่องร้องเพลงดีกว่า ทำไมเราถึงชอบร้องเพลงฟาดินตอนไหน
ก็ประมาณหกเจ็ดขวบค่ะ คือ เอ่อไปเห็นรุ่นพี่คนนึงที่เขาแบบว่าทั้งร้องทั้งเต้นเออแบบเฮ้ยในสายตาหนูนะคะคือแบบเฮ้ยเฟี้ยวว่ะทั้งร้องทั้งเต้น

เลยแบบว่าลองลองหัดดูคือตอนนั้นก็แค่ห้าห้าหกขวบอะค่ะ คือตอนนั้นยังแค่เต้นอยู่เริ่มจากการเปิดหมวกก็คือการเต้น
ตอนนั้นร้องได้แค่สองสามเพลงเองค่ะคือแบบว่าเด็กห้าขวบยังอ่านหนังสือไม่ออก
แต่ว่าน้องก็มีเพลงของตัวเองแล้วนี่

เพลงนี้แต่งในช่วงแบบว่าโควิดมาใหม่ๆนะคะ ก็จะชื่อว่าโควิด สิบเก้า ค่ะ
โควิดสิบเก้าใครเป็นคนแต่งให้น้อง
มีอาจารย์พยงค่ะ อาจารย์พยงผิวทองเป็นคนแต่งให้ค่ะ

ขอฟังได้ไหมเนาะร้องให้ฟังหน่อย

มาฟังเพลงของน้องเองเลยนะครับโควิดสิบเก้าครับเชิญครับ
ไม่ใช่แล้วนะมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเมืองไทย
ทุกคนเริ่มกลัวเพราะมันทำให้เกิดมีการตาย
ก่อนมันจะสายเกินไปหนูมากราบขอเสนอวิธี อืม

ดูได้ทางช่อง YouTube นะคะ พิมพ์ได้เลยว่า
โควิด สิบเก้า น้องฟาดินค่ะ
โควิดสิบเก้าน้องฟาดินนะครับ
ได้ไปเพิ่มยอดไลค์ให้หน่อยนะครับ
ครั้งที่แล้วตอนที่ได้สองหมื่นแม่บอกว่าสามารถ
ปลดหนี้รายวันได้
แต่ว่ารอบนี้ค่ะในเพลงที่ห้าค่ะคุณแม่ค่ะ
หกหมื่นบาททั้งหมดหนี้ของแม่
จะจบลงกับเพลงนี้
ถ้าฟาดินทำได้นะคะ
กับคุณผู้ชมนะครับบอกกับคุณผู้ชมไปเลยนะครับ
ว่าน้องฟารินต้องการ แปดหมื่น บาทนะครับ

ตั้งแต่เริ่มแข่งขันกันมาเนี่ยวันนี้วันที่สามแล้ว
และวันนี้ก็จะเป็นวันที่จะได้รู้กันว่า
จะได้ถึงเพลงที่หกไหมแปดหมื่นบาท
เพราะน้องร้องไปแล้วสี่เพลง
เก็บไปแล้วสี่หมื่นบาท

เพราะฉะนั้นตั้งใจดี
เรามาเริ่มกันวันนี้นะครับด้วยเพลงที่ห้าครับคุณผู้ชม
เพลงที่ห้าเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท

อะไรอะคะเนี่ย เพลงโยน

เอาละครับพร้อมพร้อมมาถ้าหยุดรับสี่หมื่นนะครับถ้าร้องผิด
เหลือสองหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นในเพลงที่ห้านี้นะครับจะสู้

อ่า
ตั้งแต่เห็นเด็กมานี่รอบครอบที่สุดเลย

แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สาม สี่ ห้า หกนะครับ
เพราะฉะนั้นแผ่นไหนครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สี่ที่น้องฟาดินเลือกก็คือ
ถูก

โอเค
ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ถ้ากับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะมาเติมตรงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่หายไป

ทบทวนให้ดีอย่าคิดว่าเราจะต้องร้องผิดหนึ่งคำ
ไม่ต้องคิดว่าจะต้องร้องถูกให้หมด

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
ฮักกันมาตั้งโดน บอกให้รู้ตนน้องแน่บ่อาย
เขี่ยถิ้มปานขี้ไก่จบง่ายแท้น้อ
ความดีที่เคยสร้างมา

หรือเห็นน้องเป็นแค่ไม้ลำปอ
ฮักไว้อ่อยไฟ
เห็นว่าฮักหลาย
ก็อย่าทำร้ายเกินไปเด้ออาย
ฟอแฟนบ่แม่นคอควาย
หยุดทำร้ายหัวใจน้องสา

จ้าใจน้องดวงนี้
น้องมันเป็นคนบ่ดี
บ่ดีที่ฮักอ้ายหลาย

อายฮักเขาสิล้มสิตาย
ปล่อยน้องคือจังบั้งไฟ
จุดแล้วสิไปสิตกกะ
สาว

เห็นว่าฮักหลาย
ก็อย่าทำร้ายเกินไปเด้อ
ฟอแฟนบ่แม่นคอควาย
หยุดทำร้ายหัวใจน้องสา

จะได้จ้าใจน้องดวงนี้
น้องมันเป็นคนบ่ดี
บ่ดีที่ฮักอ้ายหลาย

อายฮักเขาสิล้มสิตาย
ปล่อยน้องคือจังบั้งไฟ
จุดแล้วสิไปสิตกกะ
สร้าง ย้อน
ทิมให้มาจะได้จ้าใจน้องดวงนี้
น้องมันเป็นคนบ่ดี
บ่ดีที่ฮักอายหลาย

อายฮักเขาสิล้มสิตาย
ปล่อยน้องคือจังบั้งไฟ
จุดแล้วสิไปสิตกกะสร้าง
น้องแค่คนผ่านทาง
บ่มีอิหยังให้อ้ายต้องหัก
เป็นได้แค่คนรู้จักเลือน
เป็นคนฮักบ่ได้ดอกนา
ปล่อยน้องคือจังบั้งไฟ
ก็โดนล็อกมาแล้วนะคะไม่มีตังค์แต่ถ้าเพลงนี้ทำสำเร็จฤดูการในชีวิต

เป็นวันที่รุ้งกินน้ำไปอีกนานแสนนานเลยมันสดใส

ของคุณตั๊กกะแตนชนระดาโยนใจให้หมากิน
เพลงนี้ถ้าได้ก็คือหมด

หลังจากนี้เป็นอนาคตของลุงกินน้ำ

น้องฟาดินร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงนี้คือเพลงชี้ชะตาของน้องฝ้าดิน
กับการทำความฝันปลดหนี้

ที่ผ่านมากับการเสียน้ำตา
ในวันที่ต้องขับรถหนีหนี้
จะจบลงในวันนี้หรือไม่

ช่วงที่แล้วน้องฝ้าดิน

มูลค่า หกหมื่น บาท

และตอนนี้ก็ถึงเวลาประกาศ
ผล ใบหน้าที่ต้องเปื้อน

หลังสิ้นเสียงของป่านุ่ม
หรือจะยังคงอยู่กับ
หนี้ที่เป็นเหมือนเงาตามตัว

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องฟาดินร้องได้

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท

มันเราต้องส่งทุกวัน แล้ววันไหนที่เราไม่มีอะ มันต้องหลบไง
วันไหนที่เจอแม่ก็จะโดนตบค่ะแบบว่าเราอยู่ในเหตุการณ์เราไม่สามารถช่วยแม่
ไม่สามารถพูดอะไรได้เลย
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ดีใจด้วยครับดีใจด้วย

โอ้ยคุณคะอยากให้คุณผู้ชมเป็นภาพที่เราตื้นตันที่สุดคุณผู้ชม
ปีคุณผู้ชมห้าปีที่ที่ทรมานกับ กับการหนี หนึ่ง แปดร้อยยี่สิบ

จะยังไงจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่
โดนข่มขู่ไม่รู้กี่ครั้ง
กระทำอันที่ไม่ควรโดนก็โดนมาแล้วคุณแม่

ชื่นใจมันเป็นความปิติจริง
เพราะว่าเพลงนี้ค่ะเพลงที่ห้าค่ะ
ปีที่ทุกคนทรมานในครอบครัวนี้
ทนทุกข์กับหนี้ที่มีอยู่ตรงนี้
และเงินจำนวนนี้ค่ะทำให้พวกเขาทั้งหมด เป็นไทยค่ะ

ได้รับราคาหกหมื่นบาท
เรียบร้อยเรียบร้อยลุงกินน้ำ
สิ่งที่ฝันมาตั้งนานฝันมาห้าปีว่าอยากทำให้แม่
เป็นของขวัญวันเกิดทำได้แล้ว
พูดมาพูดมารู้สึกยังไงพูด
นี่คือของขวัญวันเกิดที่หนูให้แม่นะคะ

แม่ แม่นิงพูดแม่นิงพูดออกมาเป็นยังไง
มันดีใจแล้วมันก็ภูมิใจอะเพราะว่า
เขาพูดก่อนจะมาเขาบอกว่าเขาจะทำให้ได้

แม่ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า วันในทุกวินาที
ของแต่ละวันที่กว่าจะผ่านมาได้
เครียดทั้งเศร้า
เอาของลูกไปจำนำเอาของลูกไปขาย

แล้ววันนี้ค่ะลูกคนนี้ค่ะ
ฟาดินทำให้คุณแม่นิงไม่ต้องเหนื่อยแล้ว

ไม่ต้องเสื่อมเกียรติความเป็นฮีโร่ในมนุษย์แม่ที่
จะต้องมีคนเอามือมาฟาดหน้าเรา
หมดสิ้นกันทีอยากบอกอะไรกับเจ้าหนี้คุณแม่นิง
อยากบอกว่าจะไม่เป็นหนี้อีกแล้ว
มีความสุขมากเลยฟาดินล่ะมีความสุขแค่ไหน

ในตลอดระยะเวลา ห้า ปี

หนูก็สงสารแม่ค่ะ
เขาทำงานตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงครึ่ง
เสร็จแล้วเขาก็ต้องไปนั่งล้างจานอีก
แล้วหลังจากล้างจานแล้วเนี่ยเขาจะได้กลับมาพักอะค่ะ
เขาต้องไปขี่รถหนีหนี้
ก็ อยากบอกแม่ว่า เราหมดหนี้แล้วนะแม่
ต่อจากนี้แม่ก็จะสบายแล้วนะ

เอาละครับมาถึงเพลงเป้าหมายกันแล้วนะครับ
ฝ่าฟันกันมาสามสัปดาห์สำหรับน้องฟาดินนะครับ
มาถึงเพลงที่หกนะครับ
เพลงนี้เงินทุนสะสมมูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หก มาครับ

ตอนนี้เจ็ดสิบสามสิบแล้วค่ะ เจ็ดสิบสาม

บุญผลาค่ะ บุญ ของพี่ไหม

แม่ได้ไหมได้ไปเลยไปคุย
กับแม่ ลองฟังไหม หนูไหวไหม
ก็ ถามตัวเองว่ามั่นใจไหม ร้องได้
แต่ว่ามันกลัวพลาดไง ไม่ต้องกดดัน ถ้าถ้าคิดว่าอยากร้องก็ร้อง มั่นใจไหม ขอกำลังใจหน่อย ไม่ได้นะ
เอาให้ได้ เอาละครับฟังอินโทรกันไปแล้วนะครับ

นะครับถ้าเพลงนี้ถ้าร้องได้

เป้าหมายแต่ถ้าอยากจะ

ฟังอินโทรเพลงที่หกไปแล้วนะครับน้องฟาดินครับในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ ดูเหมือนในเพลงนี้น้องฟ้าดินจะไม่มั่นใจถึงกับต้องขอไปปรึกษาคุณแม่ใกล้ๆการตัดสินใจที่จะเล่นหรือจะหยุดนี้เหมือนกรรมชีวิตของคนในครอบ
ครัวไว้น้องฝ้าดินจะยอมก้าวขาข้างหนึ่งเพื่อเสี่ยงแล้วไปใช้ชีวิตใหม่
หรือจะหยุดแล้วนำเงินหกหมื่นบาทไปปลดหนี้
ตอนนี้มีเพียงน้องฟาดินคนเดียวเท่านั้นที่บอกเราได้ครับ
สู้ หรือ หยุดครับ
สู้ไหว

คุณแม่บอกว่าเอาที่หนูสบายใจเลยค่ะ

ทำไมหนูถึงสบายใจในจุดที่จะสู้ลูก
หนูได้เงินไปปลดหนี้ให้แม่แล้วหนูอยากได้เงินอีกส่วนหนึ่งค่ะ
ไปเริ่มต้นชีวิตที่มันดีกว่านี้แล้วก็เอาไปให้คุณแม่ลงทุนขายของด้วยค่ะ
สู้เท่านั้นถึงจะสำเร็จไม่สู้ก็ไม่สำเร็จ
เดี๋ยวถามก่อนเลยนะครับตัวช่วยที่เหลืออยู่นะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ดินครับตัวช่วยแผ่นสุดท้าย

ไหนครับ คุณแม่เชียร์คุณแม่เอาอะไร

หกนะฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
คุณแม่คุณแม่เชียร์แผ่นไหนครับ

ตอนแรกเนี่ยผมก็เห็นแว๊บ
นึกว่าคุณแม่จะเชียร์

และแข่งเกมเขาเปิดตัวช่วยได้โทรหาคนรู้จักน้องเลือกที่จะโทรหาคุณปาเพราะว่าเห็นบอกว่าคุณครูปาเป็นบุคคลสำคัญในชีวิต
ครูคะคือแบบว่ามันซ้ำอะครูไอเพลงบุญผลาค่ะ
บุญถลาค่ะ ตรงไหนหนูไม่ได้ ตรงไหนหนูไม่ได้
คนตั้งว่าจักล้าน
ค่ะครูแล้วก็ท่อนสุดท้ายที่มันจะเป็นแบบดนตรีอะค่ะ

ไม่ เอ่อ ว่าโอละหนอตามรอบแรกถูกไหม

แล้วก็จะมาร้องตรงยอดบุญผลาอีกรอบหนึ่ง ฮะ เออเออใช่ ครู จำได้นะครูว่าใช่เหรอ

เอ่อดูที่ไฟมั่นใจ
ก่อนครูว่าอย่างนั้นเพราะว่าฟ้าดินฟังมาแน่นอนครูมั่นใจว่าอย่างนั้น เนาะ ขอให้ อ่า เนอะใช่ค่ะ

ตอนนี้หนูต้องผ่านไปให้ได้หนูต้องผ่านไปให้ได้

คุณครูปลาครับ หมดเวลาแล้วด้วยขอบคุณนะคะ

ดูเหมือนทั้งน้องฝ้าดินและคุณครูที่ปลายสาย
จะไม่มั่นใจในเนื้อเพลงทั้งคู่

ถ้าหากพลาดเพลงนี้ไป
ไม่เพียงแต่ปลดหนี้ไม่สำเร็จ
ความฝันในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็พังลงเช่นกัน
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยน้องกันต่อครับ
ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกัน
จนฮอดมื้อตาย

เป็นยังไงคุณแม่เป็นการฟังเพลงที่ทรมานไหมคะ
น้องฟาดินร้อง

ให้ล้าน นักสู้รุ่นจิ๋ว
ช่วงที่แล้วน้องฝ้าดินตัดสินใจเล่นเพลงที่หก

กับตัวช่วยโทรหาคนรู้จักที่ไม่แน่ใจว่า
เนื้อเพลงที่สร้างมาจะถูกต้องหรือไม่
เปล่งเสียงร้องที่แบกความหวังและกดดันที่สุดในชีวิต
กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในเพลงนี้ครับ

เพลงนี้เงินทุนสะสมมูลค่า แปดหมื่น บาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หกเพลง มาครับ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามี
ผู้มาส่งอยู่ใส ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจ จนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้
เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญพลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกัน
จนฮอดมื้อตายได้ส่ำนี้ก็พอ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าอ้ายสิพ้อฮักแท้

ออ้ายว่า
นเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้
ให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อ
ว่าโอละนอนางเอ
ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่า
บุญผลาเดเนาะพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่น้อคือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญผลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน
ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมื้อตายได้ส่ำนี้ก็พอ

ละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าหากเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า
ย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่น้อคือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญพลาพาฮัก
ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน

เป็นยังไงฟาดิน ได้นะฟังดูก็ก็ลื่นๆนะลื่นๆอยู่ นะ นะ ได้ค่ะหนูทำ เต็มที่สุดแล้วค่ะ คุณแม่เป็นยังไงคุณแม่เป็นการฟังเพลงที่ทรมานไหมคะ เมื่อไหร่มันจะจบสักที
ใช่ไหมคุณแม่บอกว่าในเพลงมันจะจบ มาลุ้นกันกับคำเฉลยของคุณป๋า ที่กำลังจะเกิดขึ้น ครับ
หลังจากนี้ขอให้งดงามขอให้งดงามค่ะ เพลงที่หกนะครับเพลงนี้เงินทุนสะสมมูลค่า แปดหมื่น บาทน้องฟาดินร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ดูเหมือนความมั่นใจในเพลงนี้จะน้อยลงกว่าเพลงที่ผ่านมามากเลยทีเดียว
หากร้องถูกรับ แปดหมื่น บาทไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
แต่ถ้าร้องผิดจะเหลือเพียงสามหมื่นบาท
และครอบครัวจะต้องกัดฟันใช้หนี้ต่อไป
เรามาฟังผลกันครับ
เพลงที่หกนะครับ เงินทุนสะสมมูลค่า แปดหมื่น บาท
น้องฟาดินร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
โอ้ยดีใจสุดๆ

ย
ไม่ต้องห่
แล้ว ไม่ต้องร้อง ความ ฝันของ แม่เป็นจริงแล้วนะ เก่ง มาก

ขอประกาศด้วยความภาคภูมิใจ
กับเพลงเพลงนี้ค่ะเพลงที่หกค่ะ
ครอบครัวของน้องฟาดินได้รับแล้วค่ะ

รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่

เหมือนกระโดดลงไปในน้ำแล้วตัวลอยได้ลอยสบาย

เธอคือคนเก่งในใจของเรา
ป่าดิน

ยังสิเพราะว่า เกมยังไม่จบ
ยังไม่ร้องผิดและยังไม่ได้บอกเราว่าหยุด
แต่ในคราวหน้าเราจะมาพบกับน้องฟาดินนะครับ

ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ว
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้

ทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรง

คุณผู้ชมค่ะนอกจากรายการของเราจะเป็น
ในยามยากแล้วอีกหนึ่งรายการค่ะ
ที่เป็นเพื่อนในยามยากของคุณได้เสมอ

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

ของเราคนนี้เรียกได้ว่า

ครั้งหน้ายังมีเพลงต่อไป
มูลค่าหนึ่งแสนบาท

กำลังใจให้เสมอ สู้ๆลูก เฮ้ย
มือถือนะคะเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็คือแม่เอาไปขายค่ะ
คุณแม่อย่างนี้แล้วเขาจะเอามือถือที่ไหนมาคอยซ้อมเพลงอะคะ

แต่ว่ามันก็ดูไม่ได้ทุกวันเพราะบางวันก็มีเน็ต

ตัวช่วยไม่มีแล้วอยากได้หนึ่งแสนไหมพี่เป๊กถามอย่างนี้ก่อน
อยากได้ค่ะ
สีหน้าและแววตาส่งไปหาคุณแม่แล้วทำท่าแบบวู้
ฟังอินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าหนึ่งแสนบาทไปแล้ว
น้องฟาดินสู้ หรือหยุดครับ

ก่อนใครครับ ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้